มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่านายสุชาติอดีตรองนายกอบตเขาทะลุเข้าไปในสวนทุเรียนแล้วก็ถูกคนร้ายดักซุ่มอยู่ในสวนทุเรียนยิงใส่สี่นัดเสียชีวิตคาสวนทุเรียนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
มาพบศพช่วงเช้ามืดสิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้
ซึ่งทางครอบครัวของนายสุชาติผู้เสียชีวิตเนี่ย
ภรรยาบอกว่านายสุชาติเข้าไปดูสวนทุเรียนเพราะว่ามีขโมย
ขโมยทุเรียนก็เลยไปเฝ้าสวน
แล้วก็เอ๊ะเช้ามืดแล้วยังไม่กลับมาเลยให้ลูกสาวไปดู
พอลูกสาวออกไปดูปรากฏว่านายสุชาติเสียชีวิตอยู่กลางสวนทุเรียนแล้ว
ตำรวจบอกว่าตั้งปมสังหารเอาไว้หลายเรื่องเลยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ย
อาจจะเป็นกรณีคนร้ายที่ไปขโมยทุเรียนไปเจอกับนายสุชาติพอดียิงใส่
หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเพราะว่ากำลังจะมีการเลือกตั้ง
นายกรองนายกอบต หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจกาแฟ
เพราะว่านายสุชาติผู้ตายเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทกาแฟด้วย
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาตรวจสอบแบบเร็วมาก
สิ่งที่ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ทั้งหมดมันไม่ใช่ คนที่ก่อเหตุคือภรรยาของนายสุชาตินี่แหละ
จ้างมือปืนมาก่อเหตุยิงสามีตัวเองเดี๋ยวเราไปฟังเสียงภรรยาของนายสุชาติ
ให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะ
เขาก็พยายามจะเล่าว่านายสุชาติขี่รถจักรยานยนต์ออกไปสี่ทุ่ม
นายสุชาติพกปืนไปด้วยบอกว่าจะไปเฝ้าสวนทุเรียน
ส่วนทุเรียนก็ห่างจากบ้านไปห้ากิโลเพราะมีคนมาขโมยทุเรียน
เช้ามืดไม่กลับบ้านลูกสาวออกไปดูก็พบว่านายสุชาติถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

มาปลุกลูกลูกบอกว่าแม่ผิดเวลาแล้วไปดูกันไหม
เราก็เลยบอกว่าแท้ก็หลานอะ

นอนอยู่ก็บอกว่าไปปลุกอาแตงไปปลุกอาน้องเขาอะ

อืมแล้วไปดู เห็นยังไงบ้างฮะ
ลูกสาวไปเห็นลูกไม่ได้ไป อ๋อ
แล้วคิดที่เราเป็นห่วงนี่คือสาเหตุเรื่องอะไรคิดว่า
ก็แกไม่มีสาเหตุแกคือไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเล่าอะไรเราฟัง ไม่เคยเล่าไม่เคย

แล้วสุดท้ายตัวเองนั่นแหละ
เป็นคนไปแบบว่าจ้างมือปืน
ให้มายิงสามีเนี่ยค่ะครับ
คือตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าคดีนี้จับคนร้ายได้เกือบครบแล้ว
คนร้ายสี่คนค่ะได้มีการขอหมายจับจากศาลหลังสวน
คนร้ายที่จับกลุ่มได้ก็คือก็คนนี้แหละค่ะภรรยา
นี่คือภาพวันนี้แล้วนะ อันนี้คือจับได้วันนี้แล้วใช่ค่ะ
ภรรยาของผู้ตายค่ะนางพิมชนกเพชรสวีอายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้จ้างวานค่ะนายเกษมชุมทองอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวจังหวัดชุมพรเป็นคนติดต่อมือปืนค่ะ
นายสุรชัยบุญเชิดอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถ
และแอบคบหากับนางพิมชนกภรรยาของผู้ตายค่ะ อืม
แต่ยังหลบหนีอยู่หนึ่งคนคนที่หลบหนีคือมือปืนเลยค่ะ
นายสมปองชุมทองอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
คนนี้เป็นมือปืนกำลังหลบหนีอยู่นะคะตำรวจเขาบอกว่าเขาแกะรอยแบบนี้นะ
คือเขาก็พยายามไปถามชาวบ้านในพื้นที่ว่าผู้ตายเป็นยังไงบ้าง
ชาวบ้านบอกเป็นคนดีมากไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใคร
ตำรวจเขาเลยคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาในครอบครัวแล้วเขาไปรู้ว่านางพิมชนก
กับนายสุรชัยเนี่ยแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันครับ
ก็เลยยึดโทรศัพท์มือถือของนางพิมชนกภรรยาของผู้ตายอะอืม
มาตรวจสอบปรากฏว่าลบเบอร์โทรของนายสุรชัย
ออกไปหมดเลยมันมีพิรุธมากอืมตำรวจแกะรอยจนรู้ว่านี่แหละ
มีการวางแผนเป็นขบวนการเพื่อฆ่านายสุชาติ
ลบไลน์ที่ทิ้งกัน ที่คุยกันทิ้งหมด ลบทุกอย่าง
แต่ว่าตำรวจเขากู้ขึ้นมาได้ เนี่ยตำรวจเขาแกะรอยเก่งมากนะคะ
เนี่ยวันเดียวเนี่ยจับได้เลยอะค่ะช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจนำตัว
นายสุรชัยไปชี้จุดที่นำปืนจุดสามห้าเจ็ด ไปทดลองยิงบริเวณเชิงเขา
ป่าต้นยางใกล้ที่เกิดเหตุแล้วนำปลอกกระสุนและกระสุนบางส่วน
โยนทิ้งที่เบาะน้ำใกล้ใกล้ตำรวจได้พาอาสาสมัครนักประดาน้ำ
จากมูลนิธิกู้ภัยพุทธประทีปหลังสวนเขตเขาทะลุไปช่วยกันดำน้ำหาอาวุธปืน

ก็มาลองปืนครับ ลองปืนนานหรือยังตอนที่มาลอง เมื่อวาน
สองเดือน คือคือ
ปืนเอาปืนสามห้าเจ็ดมาลองตรงนี้ ครับ พี่มีปัญหาอะไรกับคนตายหรือเปล่าครับตอนนี้ทำไมถึงได้มา

ไม่ขอพูดได้ไหม อืมเนี่ยก็นายสุรชัยนี่แหละ
เป็นคนสารภาพว่าหลังจากยิงแล้วเนี่ยก็เอาปืนไปทิ้งในบึงน้ำ
เอาโทรศัพท์ไปทิ้งเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปงม
ก็เจอทั้งปืนเจอทั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็คุมตัวนางพิมชนกไปสอบปากคำด้วยนะคะ
นางพิมชนกให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะลงพื้นที่ไป
บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจทำเพราะแค้นใจค่ะ
แค้นใจที่สามีไม่เคยดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งเสียดูแลลูกเลย
เธอต้องทำงานทำสวนเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ช่วงหลังเธอยอมรับว่าเธอบริหารเงินผิดพลาด
สามีบอกว่างั้นเดี๋ยวสามีจะดูแลต่อเอง
แล้วฟางเส้นสุดท้ายก็คือเธออ้างว่าสามีบอกว่าถ้าจับได้นะ
ว่ามีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะ จะทุบตีจะแห่ประจานรอบหมู่บ้านให้อับอายขายหน้าชาวบ้าน
แล้วขู่ว่าจะฆ่าเผานั่งยางให้ตายทั้งเป็นด้วยเธออ้างว่าเธอถูกสามีขู่แบบนี้
อันนี้อ่าคือส่วนมากพี่จัดการหมดแล้วก็ส่วนรายได้ในในสวนเขาก็ไม่ได้มายุ่งเหมือนกัน

แต่พอมาปีนี้เขาก็เพราะว่าพี่บริหารผิดพลาดยอมรับบริหารผิดพลาดเรื่องการ
เขาก็เลยบอกว่าปีนี้ เขาจะดูแลเองทั้งหมด
แล้วก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าพี่เก็บมาตลอด
ถ้าสมมุติว่ามีใครหรือว่า

มีอะไรกับใครเขาบอกจะเผานั่งยางอันนี้

ทั่วหมู่บ้านแล้วก็จะค่อยมาเผา

ตัวสามีนางพิมชนกเนี่ยระแคะระคาย ว่านางพิมชนกภรรยาตัวเองเนี่ย ครับ
ไปมีความสัมพันธ์กับนายสุรชัยก็เลยกลัว กลัวว่าอาจจะรู้
กลัวว่าจะถูกฆ่าเพราะว่าโดนขู่ไว้ก็เลยวางแผนฆ่าเขาซะก่อนเลย
เงี้ยค่ะ นางพิมชนกภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็ยอมรับในสิ่งที่ทำ
ลงไป ไม่ขอประกันตัวในการสู้คดี ถ้าพ้นโทษออกมาจะไม่กลับไปอยู่บ้าน
ในพื้นที่เขาทะลุอีกแล้วเพราะว่าไม่กล้าสู้หน้ากับญาติพี่น้องของ
สามี หลังจากพ้นโทษก็คืออยากจะบวช เพื่ออุทิศส่วนกุศล ขอให้สามี
โหสิกรรมกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราก็ไปที่
บ้านเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะวันนี้ญาติญาตินำศพของ
นายสุชาติไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความ
โศกเศร้าของญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าญาติพี่น้องและชาวบ้านใน
พื้นที่ก็บอกว่านายสุชาติผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาต่อ
ญาติและคนในชุมชนอยู่ตลอดค่ะ อืมก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน
เรื่องทองอะไรในบ้านหรอกดูท่าทางแล้วก็เรื่องที่ไปมีผู้ชาย
คนอื่นนะฮะถึงขั้นมีการจ้างวานฆ่ากันเป็นขบวนการนะครับ
นายสุชาติผู้ตายอายุห้าสิบแปดนะครับส่วนนางพิมชนก
มีลูกสาวกันคนหนึ่ง ก็คือนางสาวพลอยพิมพ์เพชรสวีนะครับ
ซึ่งเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเธอบอกว่ามาลองไล่เลียงดูแล้วเนี่ย
มันก็มีขั้นตอนในการก่อเหตุของแม่เหมือนกันนะค่ะ
คือวันนี้เนี่ยน้องพลอยพิมพ์บอกว่าตัวเองต้องกลายเป็นคนที่พ่อเสียชีวิต
ส่วนแม่เป็นผู้ต้องหาติดคุกเพราะเป็นคนบงการฆ่าพ่อ
โอ้โหมันน่าเศร้าจริงจริงค่ะเธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุนะ
ก็คือคืนสิบหกกรกฎาคม สังหรณ์ใจอยู่เพราะพ่อกลับบ้านผิดเวลา
หลังจากนั้นประมาณตีสองแม่มาเรียกบอกให้ไปตามหาพ่อหน่อย
ดึกมากแล้วเนี่ยพ่อยังไม่กลับเธอก็ชวนน้า
พากันออกไปเดินตามหาพ่อที่สวนทุเรียนตอนนั้นเริ่มใจคอไม่ดี
เพราะว่าพ่อไม่เคยหายออกจากบ้านไปนานแบบนี้พอเดินเข้าไปในสวนนะ
ไฟเนี่ยสาดส่องไปเห็นพ่อนอนแน่นิ่งอยู่ในสวน ก็เข้าไปหาพ่อแล้ว
ใช้มือเขย่าที่ไหล่พ่อปรากฏว่าตอนนั้นพ่อนอนตัวแข็งแล้ว
มีมดขึ้นที่ปากกับจมูก พบว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
แม่มาเคาะประตูแม่บอกว่าแม่ออกมาชงนมชงนมให้หลานนะคะ
แล้วทีนี้แม่บอกว่าเอาไอแพทมาตั้งไว้ที่โซฟา
แล้วทำไมพ่อยังไม่มาเอาเพราะว่าหลานนะคะจะชอบเอาไอแพทไปเล่นแล้วทีนี้
แต่ว่าพ่อหนูก็จะชอบเล่นไอแพทเหมือนกัน
แล้วทีนี้ก็แม่บอกว่าให้ไปตามอาอาผู้ชายข้างบ้านนะคะ
คือมันเป็นแบบที่คิดอะค่ะเพราะมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ทำให้พ่อกลับช้า
คือตอนแรกเราคิดว่าเราแบบน่าจะช่วยทันหรือว่าอะไรยังไง
ก็คือพอจับแล้วแกแข็งแล้วทีนี้มดก็อุดตรงจมูกตรงตามเสื้ออะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวบอกว่าก่อนหน้านี้มันก็มีรางสังหรณ์นะฮะ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุพ่อชวนไปทำบุญพาไปเลี้ยงฉลองย้อนหลังวันเกิด
แล้วก็พูดทำนองว่าอยากทำบุญก่อนตาย ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของพ่อจริง
ตอนนี้ยังช็อกอยู่ยิ่งมาช็อกใหญ่เมื่อรู้ความจริงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดคือแม่นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกันรุนแรงถึงขนาดจะฆ่าแกล้งกันได้
ที่ผ่านมาตลอดทั้งชีวิตพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินและเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างดี
อันนี้จะไม่เหมือนที่แม่พูดแล้ว หลังจากที่พ่อเสียไปเธอบอกว่าเธอก็ยังไม่รู้ว่า เธอจะดูแลครอบครัวต่อไปอย่างไร
เพราะว่าพ่อแกไม่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครอะค่ะ
แล้วก็คือเป็นคนดีคนนึงอะค่ะใครใครก็รักแกอะค่ะคือมัน
คือแกทำงานมาทั้งชีวิตนะคะแล้วทีนี้แบบคือรอบนี้ก็คือทุเรียนทุเรียนดกมาก
แล้วก็คือคือแบบคาดว่าจะได้เป็นหมื่นกว่าลูกอะค่ะ
แล้วทีนี้คือน่าจะใช้หนี้ใช้อะไรหมดก็คือน่าจะสบาย
ก็คือวางแผนไปเที่ยวกันแล้วว่าถ้าใช้หนี้ใช้อะไรเสร็จตัดทุเรียนอะไรเสร็จ
ก็คือจะไปเที่ยวเชียงใหม่เป็นครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ
พ่อกับแม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมฮะ
ทะเลาะกันปกติอะค่ะ
ก็เหมือนแบบแกทะเลาะบางทีแกก็หยอกกันคือคือปกติเห็นตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ

ไม่ค่ะคือ ไม่ไม่คิด ไม่คาดฝัน
ในใจเราก็ไม่ไม่คาดฝันว่าแม่จะเป็นคนทำอะไรพ่อได้ขนาดนี้

เพราะว่าภาพตั้งแต่เด็กมามันไม่ใช่

เพราะว่าหลังมาเหมือนแบบคือแม่จะลงรูปคู่กับพ่อก่อนหน้านี้ค่ะ

ก็คิดว่าพ่อกับแม่คือดีกันคือแบบครอบครัวอบอุ่นนะคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแม่ทำแบบนี้ทำไมค่ะ
คือมันไม่น่าจะถึงกับฆ่าพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ
คือหนูไม่ได้ไม่ได้เกลียดแม่ค่ะก็ยังรักเหมือนเดิมแม่ก็คือแม่ค่ะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปดูคืนวันเกิดเหตุนะครับที่ลูกสาวของผู้ตายก็คือ
นางสาวพลอยพิมพ์เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเนี่ย
ตอนที่ตำรวจเขาเริ่มตัดประเด็นต่างทิ้งนะฮะ
ความขัดแย้งเรื่องธุรกิจการเมืองท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่
ขมวดมาว่ามันเป็นปัญหาในครอบครัวแน่แน่ ค่ะ
เธอบอกว่าเธอก็เริ่มแปลกใจเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมตำรวจต้องมาสอบปากคำคนในครอบครัว
จนสอบปากคำเสร็จเธอยังพูดกับอาอยู่ว่าเออแปลกใจเนอะ
เอ๊ะทำไมตำรวจเขาแบบมาถามอะไรเรื่องแบบเกี่ยวกับในครอบครัวอะไรพวกเนี้ย
มาทราบความจริงว่าอ้าวแม่เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการบงการฆ่าพ่อ
แล้วเธอก็มาจับต้นชนปลายเรื่องราวว่าก่อนเกิดเหตุแม่มาบอกพ่อนะ
แม่เป็นคนมาบอกพ่อว่ามีร่องรอยเหมือนต้นทุเรียนถูกคนตัด ให้ไปดูหน่อย
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้พ่อไม่เคยเข้าสวนทุเรียนเลยนะ
แล้วไอ้ต้นทุเรียนมันก็ไม่มีร่องรอยอะไรเหมือนกับมีคนมาขโมยมาตัดเลยนะ
แต่เหมือนกับว่าแม่ต้องการให้พ่อเข้าไปในสวนทุเรียนในคืนนั้น
จนกระทั่ง แม่มาบอกกับเธอว่าเนี่ยพ่อออกไปจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ยทำไมยังไม่กลับมาอีก
แล้วตอนนั้นก็ได้ยินเสียงลักษณะคล้ายเสียงปืนแต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไป
จนตีสองแม่ก็มาบอกว่าให้ไปตามพ่อแล้วก็ไปตามจนเจอศพพ่อ
ซึ่งในสวนทุเรียนเธอบอกว่าตอนที่เข้าไปก็ยังมีร่องรอยของคนร้ายที่มาซุ่มดูลาดเหล่าอยู่ใต้ต้นมังคุดด้วยนะครับ
ซึ่งลูกสาวคาดว่า ลำพังแม่คนเดียวไม่สามารถคิดเรื่องแบบนี้ได้แน่ๆจะต้องเป็นผู้ชายคนสนิทของแม่นั่นแหละที่มามีส่วนร่วมในการวางแผน
ทีนี้ค่ะทางทีมข่าวของเราบอกว่าได้ข้อมูลมานะว่าวิธีการวางแผนในการก่อเหตุเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนยังไง
การวางแผนมันเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนายสุรชัยบุญเกิด ซึ่งแอบมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางพิมชนกภรรยาของผู้ตายเนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่าเริ่มรู้สึกอะว่าตัวนายสุชาติเนี่ยระแคะระคายว่าสองคนนี้แอบคบหากัน ก็เลยกลัว กลัวว่านายสุชาติเนี่ยจะก่อเหตุเหมือนที่ขู่ไว้ ทีนี้ก็เลยวางแผนกันเลย ว่าจะฆ่านายสุชาติก่อนเลย เขาก็เตรียมหามือปืน
แต่นายเกษมบอกว่าไม่รับงานมานานแล้วแต่เดี๋ยวหามือปืนให้ ตกลงค่าจ้างกันหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ก็โอนเงินมัดจำให้กันนะคะโอนหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ
รวมแล้วเนี่ยกว่าแปดหมื่นบาท นายเกษมก็เลยจัดหามือปืนให้ก็
คือนายสมปองชุมทองที่ยังหนีอยู่นะคะจนมาก่อเหตุเนี่ยใช้
อาวุธปืนจุดสามห้าเจ็ดเป็นปืนของนายสุรชัยอะค่ะ มาฆ่านายสุชาติสามี
ของนางพิมชนกอะนะ ตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ยึดโทรศัพท์มือ
ถือของนางพิมชนกภรรยาของผู้ตายนะคะเพื่อมาตรวจสอบ ก็
ลบเบอร์นายสุรชัยเพื่อนชายคนสนิทออกไปจนเกลี้ยงเลยแล้วก็
กันไปเจอกันจุดนั้นจุดนี้โอนเงินกันอะไรแบบนี้ค่ะลบทิ้ง
หมดเลยคุณผู้ชมคะตำรวจเขากู้คืนได้นะคะ อย่าคิดว่าลบครับ
แล้วลบเลยนะคะกู้คืนมาได้ค่ะก็เนี่ยจนมีหลักฐานนำมา
ซึ่งการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยส่วนนายสมปองมือ
ปืนที่ยังหนีไปอะค่ะคาดว่าหนีไปที่ภูเก็ตนะคะตอนนี้ตำรวจ
สะกดรอยอยู่นะคะนายสมปองคนนี้ค่ะนายสมปองชุมทองเบื้อง
ต้นตอนนี้ก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดข้อหาจ้างวัน
ฆ่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็จะคุมตัว
ไปฝากขังก่อนเที่ยงวันเสาร์นี้นะคะ ส่วนนายสมปองคนนี้ ยัง ครับ
หนีอยู่นะคะ ตำรวจก็ปิดคดีได้เร็วนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ อืมเร็วมาก ค่ะ